จากวันพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดยาว

พรุ่งนี้ไปตรงกันกับวันวันโชควันลาบ

เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปรายงานสดกลับมาด้วยนะ

เขาว่ากันว่าตรงไหนมีเลขเด็ด

ยังไปทันเดี๋ยวพาไปชมกันก่อนคุณผู้ชมครับ
ที่แรกไปอยู่บนดาดฟ้าครับ
นี่มีสารเจ้าอยู่
ทีมข่าวของเราก็ไปกันที่ศาลเจ้านะฮะ
เป็นสารพ่อปู่เจ้ายี่กอหง
บนชั้นดาดฟ้าของสถานีตำรวจพระพาชัยหนึ่งครับ
โดยพ่อปู่เจ้ายี่กอฮงสมัยมีชีวิตอยู่
เขาว่ากันว่าท่านเป็นเจ้าของโรงหวยครับ
แล้วก็มีส่วนสำคัญในการริเริ่มให้เสี่ยงโชคขึ้นในประเทศไทย
ทำให้บรรดานักเสี่ยงโชคก็พากันไปขอเลขเด็ดจากที่นี่นะครับ
ซึ่งสารแห่งนี้ย้ายมาตั้งอยู่ได้กว่าประมาณสักยี่สิบกว่าปีแล้ว
ทีมข่าวก็พบว่ามีบรรดานนักเสี่ยงโชคทยอยเดินทางเข้าไปขอเลขเด็ดตลอดเวลาครับ
เช่นคุณจันเพลเล่าให้ฟังแบบนี้เขาบอกว่า
เขาเดินทางมาจากพระรามสองมาขอเลขเด็ดตามความศรัทธา
เพราะที่ผ่านมาได้เลขเด็ดจากพ่อปู่เยอะจนถูกรางวัลมาแล้วหลายครั้ง
ซึ่งการขอเลขจากพ่อปู่เนี่ยต้องใช้วิธีการอธิษฐานแล้วก็เสี่ยงเซียมซีเอานะครับ
เช่นเดียวกันกับนายวิชัยซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เดินทางมาจากย่านบางกะปิบอกว่า
จะมาเป็นครั้งแรกเพราะว่าเพื่อนที่เคยมาขอเลขเนี่ยแล้วก็ถูกรางวัลแนะนำให้มา
ประกอบกับจะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดจึงมาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
ไปฟังเสียงของชาวบ้านที่ไปกันหน่อยนะครับ ท่านให้มาแต่จะเข้าหรือเปล่าเราไม่รู้นะ เลขอะไรที่เราไปเสี่ยงเซียมซีมาเลขได้เลขอะไรบอก ท่านให้หกศูนย์ข้างล่าง แต่จะ เราไม่รู้นะว่ายังไงนะเอาเป็นว่าให้ไปอย่างเงี้ย ทีนี้ว่าโอเคเกี่ยวกับ
อะไรฮะยังไม่ได้เลขเดี๋ยวคงกลับไปถึงที่ต่างจังหวัดแล้วอาจจะนอนฝันแล้วบางทีท่านอาจจะมาบอกก็ได้
ก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะ ว่าเดี๋ยวไปรอฝันก่อน
นะครับก็จะมีข้าวขาวหมูมีโอยั้วน้ำชาดอกดามเรือง
หมากภูบุรีและผลไม้ซึ่งเชื่อว่าเป็นสิ่งที่พ่อปูชื่นชอบนะครับ
ทีนี้ไปดูบรรยากาศต่างจังหวัดกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะ
ที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมคนเยอะเลยค่ะ
ไปกราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่แล้วก็หาเลขเด็ดด้วย
โดยเฉพาะต้นตะเคียนทองอายุกว่าสองร้อยปีและอ่างน้ำมนต์
หน้ารูปปั้นตาทองงิ้วรายที่ให้โชคลาภมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
คนไปกันเยอะอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ดูด้วยตาเปล่าหาเลขก็มี
ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้ก็มีเห็นเป็นเลขอะไรลองดูแล้วกันนะคะ
แล้วแต่จะมองนะ พาไปอีกหนึ่งที่กันหน่อยคุณผู้ชม
ไปดูที่จังหวัดชายนาฏครับเขามีอยู่ที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทย
ตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งขายสลากกินแบ่งรัฐบาลขนาดใหญ่ของตัวเมืองนะครับ
ประชาชนก็ไปจับจองเลขเด็ดที่คิดว่ามันจะถูกคิดว่ามันจะมีรางวัลกลับมา
แล้วก็ได้จากหลายสำนักมาส่วนเลขเด็ดก็คือเลขของปีพศ
ปีนี้และปีหน้ารวมไปถึงเลขมงคลขายหมดเกลี้ยงเลยครับหมดแผงเลย
บางคนถึงกับต้องมีการโทรสั่งจองเพราะกลัวว่าจะหมดซะก่อน
ทำให้หลายคนต้องผิดหวังแล้วก็ไปซื้อเลขใกล้เคียงอาจเช่นปี สองพันสิบแปด

หลายแผงบอกหกศูนย์หกหนึ่งเนี่ยเขาจองกันโอ้โหล่วงหน้าเป็นสัปดาห์เลยอะ
ปีไทยปีคริสต์ศักราชก็มีนะฮะ
ส่วนบริเวณวัดพระธาตุโพงามอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
ชาวบ้านก็ไปดูเลขจากบาดดินโบราณค่ะ
นี่ ขนาดปากกว้าง หก นิ้วครึ่ง สูง เจ็ด นิ้ว ฐานรองรับสูง สาม นิ้ว อ๋อ
เนี่ยค่ะเจ้าอาวาสวัดพระธาตุโพงาม
ท่านก็บอกว่าบาทดินได้รับการสืบทอดมาจากพระอธิการพระประหลัดฟูเฟื่องติสวังโส
อดีตเจ้าอาวาสนะคะรับมาจากชาวบ้านที่เขาขุดเจอ
แล้วก็เอามามอบให้กับทางวัดทางวัดก็ดูแลรักษาจนทุกวันนี้
บาดดินมีอายุกว่าร้อยปีแล้วนะคะ
สมัยโบราณพระสงฆ์และสามเณรจะใช้บาดดินคือปั้นขึ้นมา
ขึ้นมาเองแล้วก็นำออกบินทบาทรับข้าวปลาอาหารจากญาติโยมแทนบาทโลหะ
ไม่เหมือนกับปัจจุบันจะเป็นบาทแบบลักษณะเป็นโลหะนะคะ
เนี่ยค่ะก็ไปส่องดูกัน ไปขูดถูดู
คือจริงแล้วมันก็แล้วแต่คนจะมองนะฮะ